มีอยู่เรื่องหนึ่งคุณผู้ชมอยู่ที่ภาคเหนือ
คือเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
คือเป็นต้นตะเคียน
ต้นตะเคียนต้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยชาวบ้านก็ไปพบเจอมา
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเจอเพราะความฝัน
พอได้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยต้องเอาไปเก็บไว้ที่วัดเลยทีเดียวครับ

โอ้สาธุสาธุ
ไปที่วัดบ่อน้ำทิพย์ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อยู่ดีชาวบ้านใจบุญครับ
เขานำต้นตะเคียนขนาดความยาวนะ สามจุดสามเก้า เมตร
อายุกว่าร้อยห้าสิบปีเขาว่าอย่างนั้น

ค่ะโอ้โหก็สร้างความฮือฮาสิครับ
เอามาทำไมเนี่ยงงมากเลย
แล้วพอเจอกับต้นตะเคียนอย่างแรก

แต่สิ่งแรกที่ทำก็คือยังไม่ได้ถามนะ

โรยแป้งแล้วก็ถูกันแบบนี้ตามความเชื่อเขาแหละ

ไปถามไงคุณลุงบุญยงกับคุณป้าพิมจันทร์
เจ้าของต้นตะเคียนก็เล่าว่า
ที่นำต้นตะเคียนต้นนี้มาถวายที่วัดแห่งนี้ก็เพราะว่า
กำลังจะย้ายบ้านจากจังหวัดพยาวมาอยู่ที่เชียงใหม่
ก็เกรงไงเกรงว่าใครที่อยู่แถวนั้นเขาอาจจะไม่ดูแล
ตะเคียนต้นนี้ก็เลยนำมาถวาย
เพื่อให้ทางวัดเก็บรักษาเอาไว้

แล้วนอกจากนี้นะครับคุณลุงบุญยงยังเล่าอีกว่า
เหตุการณ์แปลกประหลาดเคยเกิดขึ้นนะ

ก็คือก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่เจอกับต้นตะเคียน
ไปทำการขุดลอกลำคลองโดยใช้แบ็คโฮลขุด
ปรากฏว่าเฮ้ยยังไงกันนะขุดไปขุดมามันก็ยังไม่มีอะไร
แต่พอตกกลางคืนโอ้โหนี่ฝนตกฟ้าร้องท้องฟ้าแปรปวนวิปริตทันใด
เจอกับหญิงสาวสวมชุดไทยโบราณมาเข้าฝันไง โอ้ยจนเจ้าแม่ตะเคียนแน่เลยอะ
เขาคิดว่าแบบนั้นคุณชิสา เขาฝันว่ายังไง?
พอรุ่งเช้ามาเจอกับความฝันแบบนั้นไงว่ามีหญิงไทยใส่ชุดโบราณมาเข้าฝัน
รุ่งเช้ามาลุงแกก็เลยให้รถแบ็คโฮลขุดลงไปอีกรอบนะเอาให้ลึกกว่าเดิม
ปรากฏว่าเจอต้นตะเคียนถูกฝังอยู่ในลำคลองจริง
พอเจอแบบนี้แล้วโอ้ยลุงกับป้าเขาก็กราบไหว้บูชามาตลอดนะครับ
แล้วก็นำต้นตะเคียนนี้ มาด้วยเพราะว่าย้ายมาจากที่พยาวมาที่ เชียงใหม่ ค่ะ
แล้วแกก็บอกอีกนะครับว่าต้นตะเคียนต้นนี้เคยให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
แล้วก็ตัวแกมาแล้วด้วยเอาล่ะพอได้ยินแบบนี้แล้ว
ชาวบ้านที่นั่นเขาก็ไม่รอ ช้า เร่งรุดกันมาเพื่อจะมาขุดขุดขุดแม่ตะเคียนนี่ มาจากที่ไหนครับ
หาของดีของเด็ดกันไป
ท่านคงมาชาวบ้านคงมาแบบเหมือนปอบประโลมเนอะ
มาช่วยทาแป้งกันอยู่ในน้ำเปียกแล้วเอาแป้งทาให้แห้งนิดหน่อย
ปากหวอเลย เจอแน่ต้องเจอแน่
เห็นอะไรคะ เจออะไรบอกได้ไหม อะไร

เห็นผ่านแว๊บนิ้วเข้าไปในกล้อง

ไม่ได้เสี้ยนตำ
มันเซียนตำได้ยังไงล่ะ
ก็แบบนี้แหละยังไงซะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ

นะเรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไม่ได้ห้ามกันไม่ได้นะ